คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ในช่วงเดินทางกลับส่งท้ายสงครานนะครับ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ
ลบบุรีมีอุบัติเหตุสลดถึงสองราย
จากรถยนต์ชนจักรยานยนต์

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

พร้อมด้วยกู้ภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บริเวณถนนนเรสวนหน้าโรงเรียนอนุบาลจังหวัดทหารบก

พบรถกระบะสีขาวหมายเลขทะเบียน ห้าเจ็ด
กรุงเทพมหานครสภาพด้านหน้าพังเสียหาย
โดยมีสิบเอกฤทชายโยสังเป็นคนขับ
หลังขับรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์สองคัน

เป็นหญิงอายุ สามสิบเจ็ด ปี หนึ่งศพ และ สิบเก้า ปี สองศพ
อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย

รถกระบะคันดังกล่าวได้วิ่งมาจากบริเวณสี่แยกเอราวัน

ถึงจุดเกิดเหตุได้วิ่งข้ามเลนที่เป็นหัวเกาะกลางถนน
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับรถจักรยานยนต์ทั้งสองคัน

ทำให้เกิดการประสานงากันอย่างเต็มแรง
มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว
หลังเกิดเหตุตำรวจได้นำตัวคนขับรถกระบะ

ก็ไม่พบว่ามีปริมาณเกินกฎหมายกำหนด
อย่างไรก็ตามจะทำการสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้ง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนอีกรายเกิดขึ้นบนถนนสายลบบุรีโคกตูม

หมู่ที่หกตะบนนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลบบุรี
หลังรถเก๋งที่ขับโดยนางสาววิไลเสมอเหมือนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ทำให้นายยุทธศักดิ์สุขภัยบูลอายุสิบหกปี

นางสาววิไลคนขับรถเก่งให้การว่า
รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวได้วิ่งสวนทางมา
และขับสายไปมาก่อนจะพุ่งข้ามเลน

เจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ขณะที่ตำรวจสพศรีเกาจังหวัดตรัง
เข้าตรวจสอบสภาพศพนายอรุณโกงกางอายุ ยี่สิบห้า ปี
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนต้นไม้ข้างทางเสียชีวิต
บริเวณหน้าโรงเรียนหาดปากเมง
ริมถนนสิเกาปากเมงตะบนไม้ฝาด
ที่เกิดเหตุอยู่ในพงหญ้าใกล้คูน้ำข้างทาง
พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มตะแคงอยู่

ผู้ตายประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปและเป็นชาวประมง

ถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางตรง
คาดว่าผู้ตายน่าจะขี่มาด้วยความเร็ว

พุ่งชนเข้ากับต้นไม้อย่างจัง

และนี่เป็นภาพที่ประชาชนกำลังขับรถ
ผ่านถนนบายพาร์ทเลี่ยงเมืองทางหลวงหมายเลขสิบสอง
ก่อนจะถึงทางเข้าเทศบาลเมืองกาลสิน
พบว่ามีฝูงควายหกตัวยืนอยู่กลางถนน

ผู้ใช้รถเห็นต่างก็พากันหยุดรถ
แต่ฝูงควายกลับหยุดอยู่กับที่
ไม่ยอมเดินข้ามไปทำให้ต้องค่อยขับผ่าน
ผู้ใช้รถใช้ถนนต่างบอกว่า
ถนนเส้นดังกล่าวเป็นถนนสี่ช่องจราจร
รถที่ขับผ่านไปมาจะใช้ความเร็วสูง
หากควายจะข้ามถนนต้องมีคนเลี้ยงมาให้สัญญาณ

แต่ในขณะนั้นก็ไม่เห็นคนเลี้ยงแต่อย่างใด
จึงต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
เพื่อลดความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ